เป็นคดีที่วัยรุ่นวัย ยี่สิบเอ็ด ปีเท่านั้นเอง
ทั้งทุบหัวแล้วก็ฆ่าคุณตาท่านหนึ่งวัยเจ็ดสิบปี
สาเหตุเกิดจากเรื่องของหมาตัวหนึ่ง

ผู้ชายคนนี้ขี่รถจักรยานยนต์ผ่านบ้านของคุณตานะฮะ
หลังจากนั้นนะครับผู้ชายคนนี้ก็ย้อนกลับมาใหม่

ผู้ชายคนนี้เขาอ้างว่าที่เข้าไปบ้านของคุณตา

ตัวนี้ฮะแล้วพอเขาเข้าบ้านคุณตาไปแล้ว
หมาวิ่งออกมาเขาก็เดินตามหมาออกมาไปเรื่อย
นี่เหตุการณ์เกิดขึ้นประมาณเที่ยงห้าสิบเจ็ดนาทีของเมื่อวานนี้
หลังจากนั้นผ่านไปประมาณสักเกือบสิบนาที

สองมาดูซิว่าวัยรุ่นผู้ชายคนนี้

คุณตาท่านนี้ปรากฏว่าเดินหลุดกล้องวงจรปิด
ไปถึงทุ่งย่าหรือว่าพงหญ้าริมทาง
คุณตาเป็นศพอยู่ตรงพงหญ้า

วัยรุ่นที่มาเล่นหมาของคุณตานี่แหละเป็นคนฆ่า
คุณตาหงสุดาเดชอายุเจ็ดสิบปีนะฮะ
ถูกฆ่านะฮะที่ตำบลสะครู
อำเภอสุวรรณภูมิจังหวัดร้อยเอ็ดในทุ่งนา
ห่างจากบ้านพักของคุณตาหนึ่งร้อยเมตรเท่านั้นเองนะครับ
โดยทั้งถูกทุบถูกตีถูกแทง
ใต้รักแร้ขวาหนึ่งแผลหัวไหล่ซ้ายหนึ่งแผล
ต้นคอหนึ่งแผลแล้วก็ตีที่ศีรษะหนึ่งแผลนะครับ

โดยเฉพาะภาพจากกล้องวงจรปิดเมื่อสักครู่นี้
จนพบตัวก่อเหตุจับกลุ่มไว้ได้นะฮะ
คือนายอัครเดชภูมิพงศ์อายุยี่สิบเอ็ดปี

ตัวเขารับสาภาพบอกว่าเป็นคนลงมือทำร้ายคุณตาหง
ใช้ท่อนไม้ตีและใช้มีดที่พกมาด้วยแทงซ้ำ

ขี่จักรยานผ่านแล้วเห็นสุนัขคืออยากเล่นกับมัน
เปิดประตูรั้วเข้าบ้านคุณตาเพราะอยากเล่นกับสุนัข
แต่คุณตาตามออกมาถึงพงหญ้าและคุณตา
กล่าวหาว่าเขาเข้าไปขโมยของในบ้าน

เกิดเหตุชุลมุนก็เลยฆ่าคุณตาทิ้ง

เขาก็มาทำแผนประกอบคำรับสาภาพที่บ้านของคุณตาผู้เสียชีวิตนะ
แล้วก็ถูกควบคุมตัวนะครับ
เพราะว่าทั้งสองฝั่งเสียใจ

ส่วนนี้คุณย่าของผู้ต้องหานะ
ย่าแก่แล้วย่าเสียใจช้ำใจมาก
บอกว่าหลานเป็นคนดีไม่ได้เป็นคนดุร้าย

ขอให้วิญญาณคนตายแล้วก็ญาติคนตาย

โอ้โหเนี่ยคุณย่าก็ช้ำใจเหมือนกันนะคุณนะ

ส่วนญาติของผู้เสียชีวิตนะครับ
ก็นำศพของคุณตาหงสุดาเดช

บรรยากาศเป็นไปด้วยความโศกเศร้าเสียใจนะครับ
เพราะว่าญาติก็บอกว่าคงให้อภัยไม่ได้
ทำกับคนแก่แบบนี้เป็นเหตุที่สะเทือนใจจริง

พอมันออกจากรั้วบ้านคุณตาไปนะ

โอ้โหนี่มันก็มาจากสุนัขตัวเดียวเลยนะคะ

ก็เลยจบด้วยความเศร้าแบบนี้นะคะ